มาดูกันต่อนะคะกับบรรยากาศเก็บตกลอยกระทงนะคะ

พี่เสกโลโซในสภาพที่อิ่มนิดนึง
จะพูดว่าอ้วนก็เกรงใจนะคะ

ลอยกระทงกันแบบแฮปปี้แล้วก็มีดินเนอร์ด้วยนะคะ

ดูหวานเยิ้มตาหวานมาก
ดูมีน้ำมีนวลขึ้นเป็นกองเลยค่ะ
อีกคู่นึงนะคะภาพแทนความสัมพันธ์กันไปเลยค่ะ

รักเลิกซะเลยลอยทุกลอยโศกไปเลย

คุณเชนธนากับคุณเจมส์ภรรยาของเขา

ถ่ายที่บ้านหลังใหญ่หลังโตล่าสุดของเขาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ก็มีหลายคู่นะพี่เจพี่ปิ่นก็ไป

แต่งเป็นชุดไทยครบบ้านกันเลยนะคะค่ะ
แต่แม่ค่ะแต่คุณสามีนะคะคุณบี้ที่ติดงานอยู่เมืองจีนค่ะ
ปิดท้ายจะนอนแล้วเออนะคะปรากฏว่า
เจอภาพนี้ไม่ลงรูปหน้าแต่ลงรูปมือแต่ฟินแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวนะก็ดูมีก็กระทงก็เขากระทองสองมือไง
ไปสืบสาวเราความข่าวนะคะอีกมือนึง

เขาประสานใจคุณเจค่ะเขาว่ากันว่าเป็นคุณเจคนละเจนะ
คุณเจจักรวัฒน์นะคะอัฐสกุลชายใช่เอง
เป็นทายาทนะคะนมเปรี้ยวยี่ห้อหนึ่ง

ก็เห็นเขาบอกว่าคู่นี้นะคะโอ้โหเชียร์กันหน้าดูเลยนะคะ
ก็รอดูนะคะว่าหลังจากลอยกระทงเสร็จ

แต่ก็หวานกันไปสุดเลยล่ะค่ะ